คุณใช้น้ำมันดีเซลหรือเปล่า
น้ำมันดีเซลมันจะหมดในเดือนหน้า ยี่สิบ กรกฎาคมแล้ว
จะเป็นยังไงต่อหลังจากนี้จะใช้เกิน สามสิบสอง บาทต่อลิตรแล้วหรือเปล่า
มีคำตอบมาให้ในเช้านี้ต้องรู้
บอกก่อนเลยว่าเป็นข่าวดีของคนใช้น้ำมันดีเซลครับ
กระทรวงการคลังเปิดเผยว่ามาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลที่จะสิ้นสุดลง ยี่สิบ กรกฎาคมนี้
แล้วช่วงนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงรัฐบาลรักษาการไม่สามารถจะขยายเวลาลดภาษีน้ำมันดีเซลต่อไปได้

ราคาน้ำมันจะไม่มีผลกระทบอย่างแน่นอน
เพราะจะยังคงตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้อยู่ที่ลิตรละ สามสิบสอง บาทเหมือนเดิมครับ
โดยมีหลายวิธีการที่สามารถบริหารจัดการได้

หรือลดเงินนำส่งกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงลงนั่นเอง

เข้ามาและพิจารณาต่อไปนะครับ
และเรื่องนี้ต้องเตรียมตัวกันไว้โดยกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศว่า
มีร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกด
อากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับ
จะทำให้ไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางแห่ง
ทั้งภาคเหนืออีสานและตะวันออก
จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่

ก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นกัน
ฉะนั้นประชาชนในพื้นที่เสี่ยง
ต้องติดตามประกาศของกรมอุตุอย่างใกล้ชิด
นะครับ ใครตั้งใจจะไปเที่ยวน้ำตกทีลอซู
อำเภออุ้มผางที่จังหวัดตากต้องฟังนะครับ
ทางหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุ้มผางประกาศ

ช่วงฤดูฝนเป็นเวลาสองเดือน
เริ่มตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้
ไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ
เนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวลดลง
สภาพอากาศก็ไม่เอื้ออำนวย
สภาพถนนทางเข้าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ

และเพื่อให้ป่าไม้กับธรรมชาติได้ฟื้นฟู
ช่วงปิดการท่องเที่ยวด้วยนั่นเองครับ